ทางภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนต่างๆ

โดยเฉพาะเรื่องของการรับซื้อข้าวต่อนั่นเองนะคะ
เพราะว่าจะมีการตั้งเป็นตลาด
เพื่อให้ชาวนาได้มาขายโดยตรง
แล้วก็อย่างโครงการลูกชาวนาได้เวลาช่วยพ่อ
อันนี้ก็เป็นลูกหลานชาวนานะคะ
ที่ใช้จังหวะนี้ในการขายข้าวผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะ
โดยทางนักวิชาการเนี่ยนะคะก็มีการรวมกลุ่มกัน
แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งสร้างตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแบบทางการค่ะ
รวมทั้งระบบพยากรผลผลิตที่แม่นยำด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันความเสี่ยงการผันผวนของราคาข้าวค่ะ
นายนิพนธ์ พัวพงศกร นักวิชาการเกียรติคุณ
ก็ได้ระบุถึงสาเหตุราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ
ที่ตกต่ำที่สุดในรอบ เก้า ปี
จากราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบ บาท

ตอนนี้เนี่ยลดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาท

มาจากความตื่นตระหนกของกลุ่มพ่อค้าข้าว
ที่เก่งกำไรการซื้อขายล่วงหน้า

หลังเก็บเกี่ยวในปีนี้มีจำนวนมากค่ะ

ที่มีอยู่ในโรงศรีกว่า สอง ล้านตัน
ก็ทำให้จำนวนข้าวหอมมะลิปีนี้

ขณะที่ความต้องการซื้อมีเท่าเดิม
หรืออาจจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ดังนั้นพ่อค้าข้าวจึงรีบเสนอขายข้าวล่วงหน้า

เพื่อที่จะรักษาส่วนต่างของกำไรเอาไว้
ก็ส่งผลให้ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิลดลงค่ะ
เหลือแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันเท่านั้นนะคะ
เมื่อสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก็ทำให้เกษตรกรที่กำลังจะเก็บเกี่ยวข้าว

กลางเดือนปลายเดือนที่ผลผลิตจะออกมาอีกจำนวนมาก
ก็ทำให้คนกลุ่มนี้ได้รับความเสียหาย
ให้รัฐบาลเร่งสร้างตลาดสินค้าเกษตร

เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการช่วยให้โรงงานแปรรูป
และพ่อค้าสามารถที่จะป้องกันความเสี่ยง

รวมทั้งสร้างระบบพยากรผลผลิตการเกษตรที่แม่นยำ
ป้อนให้กับตลาด ซึ่งจะช่วยลดความผันผวน
จากการเกรงกำไรแบบตื่นตกใจของพ่อค้าข้าวได้ค่ะ